กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ตอนนี้นี่หลายคนก็น่าจะทราบเหตุการณ์กันบ้างแล้ว
หรือคุณผู้ชมก็อาจจะมีคลิปแล้วได้ดูกันไปบ้างแล้ว
ต้องบอกว่าตอนนี้มีการส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวของคุณหมอผู้เสียชีวิต
ที่ถูกบิ๊กไบท์ชนบนทางม้าลายกันเป็นจำนวนมากนะคะ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะ
หลังจากที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เผยนาทีตอนที่บิ๊กไบท์คันหนึ่งขี่มาด้วยความเร็วสูง
แล้วชนคุณหมอที่กำลังจะข้ามถนนบนทางม้าลายค่ะ

จะเห็นว่าเธอเดินข้ามอยู่บนนี้นะคะ
มีรถที่จอดหยุดด้วย
แต่บิ๊กไบท์เหมือนอยู่ด้านข้างของรถตู้
แล้วก็น่าจะมาด้วยความเร็วสูงด้วย
ชนคุณหมอเข้าไปอย่างจังค่ะ
ผู้ที่ขี่บิ๊กไบท์คันนี้ก็คือสิบตำรวจตรีนรวิทย์นะคะบัวดก
เป็นผบหมู่งานชุดควบคุมฝูงชน
ตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล
ภาพที่เห็นขับบิ๊กไบท์ดูคาติมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนแพทย์หญิงวราลักษณ์นะคะหรือว่าคุณหมอกระต่าย

ทำให้ร่างของคุณหมอลอยกระแทกพื้นเสียชีวิต
อยู่ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ช่วงเช้าผู้สื่อข่าวเองมีการลงไปดูพื้นที่เกิดเหตุนะคะ
ตรงนี้เนี่ยจะอยู่บนถนนพญาไทฝั่งขาออกมุ่งหน้าไปทางอนุสาวรีย์ค่ะ
แล้วก็ไปพบว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็มีทางม้าลายตรงนั้น
เอาไว้ให้สำหรับคนข้ามถนน
แล้วในจุดและเวลาดังกล่าวเนี่ย
ถือว่าค่อนข้างจะมีคนพลุกพ่านค่ะ
จะมีประชาชนข้ามไปข้ามมาบริเวณนี้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
พื้นที่นี้เนี่ยย่านนี้มันจะเป็นที่ตั้งของโรงเรียนโรงพยาบาล
หน่วยงานราชการหลายหน่วยงานเลยทีเดียวค่ะ
มีสัญญาณไฟจราจรให้คนข้าม
มีป้ายจราจรติดตั้งชัดเจนด้วย
ท่านเป็นผู้บังคับการกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
แน่นอนว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของสิบตำรวจตรีนรวิทย์ผู้ก่อเหตุ
เปิดเผยแบบนี้ว่าเนี่ยตัว
ตำรวจตีนรวิทย์เนี่ยคนที่ขี่บิ๊กไบค์ชนหมอกระต่าย

หลังก่อเหตุก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
พนักงานสอบสวนมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของสิบตำรวจตีนรวิทย์
ผลปรากฏว่าเป็นศูนย์นะคะก็คือไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปว่าขับรถโดยประมาทและการกระทำนั้น
เป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็มีข้อหานำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทางด้วย
ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมกำลังตั้งคำถามว่า
ทำไมถึงไปอยู่เลนขวา
นั่นสิ ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ อ่านะคะปกติแล้วเนี่ยรถจักรยานยนต์เขาต้องขับวิ่งชิดซ้ายเนาะ
ถูกค่ะ อ่านี่แหละค่ะแล้วก็โดนข้อหานี้ด้วย
ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทางไม่หยุดรถให้คนข้าม
และยังโดนเรื่องของพรบรถยนต์ข้อหาฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษีซะด้วยนะคะ
ทีนี้ทางด้านของตัวสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยคนขี่บิ๊กไบค์ผู้ก่อเหตุ
ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหากล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พนักงานสอบสวนจะมีการเร่งรัดสรุปสำนวนนะคะและนำตัวผู้ต้องหา
ส่งพนักงานอัยการดำเนินการส่งฟ้องศาลต่อค่ะ
ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสักเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาตอนเที่ยงเลย
ครอบครัวของหมอกระต่ายก็มีการนำรูปถ่ายของคุณหมอ
แล้วก็เอกสารไปยื่นขอรับศพนะคะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยค่ะ
ก็มีการนิมนต์พระมานำศพขึ้นรถท่ามกลางบรรยากาศของความโศกเศร้า
ครอบครัวบอกสั้นนะคะว่าจะเอารถตู้มาขนศพ
ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณบริเวณจุดเกิดเหตุ
รถมาถึงในที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีการกดแตรรถสั้นๆเท่านั้น
แล้วก็จะไปยังวัดพระศรีวรมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะที่บางเขน
เพื่อทำพิธีรดน้ำศพต่อด้วยค่ะ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศกันหน่อยที่วัดพระศรีมหาธาตุนะคะที่ศาลาสาม
ครอบครัวของหมอกระต่ายค่ะก็มีการนำศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
รดน้ำศพในเวลา สิบหกนาฬิกาจนก่อนในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกา
จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพด้วยค่ะ
ทางด้านคุณอนุสรเป็นลุงของหมอกระต่าย
คุณลุงของคุณหมอกระต่ายบอกแบบนี้กับทีมข่าวนะ
ว่าเป็นห่วงในเรื่องของคดีนะเพราะหลังเกิดเหตุครอบครัวเนี่ย
ตอนที่ยังไม่เป็นข่าว ไปขอดูกล้องวงจรปิด
ในมุมใกล้เคียงที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่าเป็นกล้องของกทม.
ซึ่งมีแค่มุมเดียวที่มันไม่ชัดเจนเลยสงสัยว่า
อ้าว ไอ้ที่ระบบต่างๆเนี่ยมันทันสมัยสักขนาดนี้
ทำไมถึงต้องไปขออนุญาตจากหน่วยงานอื่นล่ะ
ตอนนี้ครอบครัวเนี่ยยังตั้งสติไม่ทัน
ก็เลยขอจัดงานศพให้เสร็จก่อนแล้วจะไปจัดการเรื่องของคดีทีหลัง
แล้วคุณลุงของหมอกระต่ายบอกต่อว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับหลานสาว
เพราะเธอเพิ่งจะเรียนจบมาเป็นหมอได้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้นค่ะ
ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะคุณหมอกระต่ายค่ะ
เพราะว่าพ่อของหมอกระต่ายเพิ่งที่จะเกษียณอายุราชการจากหมอจักษุเมื่อปีก่อน
และท่านก็วาดฝันให้ลูกสาวได้สารต่อทางการแพทย์ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายคุณหมอกระต่ายมาจบชีวิตด้วยความประมาทของคนอื่น
พ่อของคุณหมอกระต่ายยังอยู่ในอาการโศกเศร้าบอกกับทีมข่าวสั้นๆบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เลย
ขอครอบครัวจัดงานศพให้เสร็จก่อนแล้วจะชี้แจงผ่านเพจค่ะ
ซึ่งคุณพ่อก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นเพจไหนนะคะ
ขณะที่เพื่อนร่วมวิชาชีพหมอโอ๊คคุณหมอโอ๊คสมิธอารยสกุลค่ะ
โพสต์ข้อความอะไรถึงคุณหมอกระต่าย ทั้งยังเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนให้ใช้ถนนสัญจรอย่าประมาท และขับรถด้วยความระมัดระวังค่ะ

ใช่ค่ะข้อความที่หมอโอ๊คโพสต์นะคะก็จะแสดงความอาลัยแล้วค่ะ
บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอกระต่ายอย่างสุดซึ้งนะครับ
น้องเป็นที่รักของเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่โรงพยาบาล ด้วยความสามารถความน่ารัก ความตั้งใจเพื่อคนไข้อย่างสูงสุดเสมอมา
เป็นที่น่าเสียดายต่อวงการแพทย์ที่ต้องสูญเสียจากสู่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญไปก่อนเวลาอันควรค่ะ
เรื่องนี้พอเกิดขึ้นมาก็ มันมองได้หลายมุมนะคะหมายถึงว่าหลังจากนี้เราควรจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนน
ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ที่มักจะขี่ชิดขวาหรือการข้ามถนนจะต้องออกกฎหมายอย่างจริงจังไหมว่าเราจะต้องจอดให้คนข้าม
แล้วเรื่องของความเร็วมันก็มีกฎหมายบังคับระบุอยู่แล้วนะเรื่องของความเร็วรถในการใช้เนี่ยบนถนนนะคะบนทาง
ก็อย่างที่บอกนอกเหนือจะจะต้องชิดซ้ายแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมีความเร็วที่สามารถใช้ได้สูงสุดเท่าไหร่จะมาขับชิดขวามันก็ไม่ได้ด้วย
แล้วก็มาเกิดเหตุสลดแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ